ไปดูที่บ้านเอื้ออทรวัดศรีวารีน้อยที่สมุทรปราการหน่อยนะครับ
คือลูกบ้านที่นี่บอกแม่สุนัขจรจัดแถวนี้มันดุเหลือเกิน

คนเดินผ่านไม่ได้ลูกเด็กเล็กแดงผ่านเนี่ยถูกไล่กัดหมดเลยนะฮะ

นี่ฮะดูเห็นไหมฮะคือน้องคนนี้เนี่ยลงจากรถมา

นี่มันวิ่งมาหาเลยไอ้ตัวที่หนึ่ง โอ้
สี่ตัวฮะ น้องก็ไม่รู้จะทำยังไงครับตอนนั้นยืนนิ่งเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหดูสิครับเป็นชุมชนเอื้ออาทรสุวรรณภูมิหนึ่งนะครับ
หรือว่าเอื้ออาทรวัดศรีวารีน้อยตำบลศรีษะจราเข้ใหญ่
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เด็กหญิงอายุหกขวบคนนี้นะครับ
จะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อในชุมชนนะฮะ
ไปเจอเจ้าสี่ตัวนี้วิ่งเข้ามารุมเนี่ยฮะ
น้องก็ร้องขอความช่วยเหลือ

ใจดีสู้หมา

ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็

เพื่อขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน

กลัวว่าจะถูกแจ้งข้อหา

นี่เราก็ไปถามคณะกรรมการ

นิติบุคคลบอกว่าจุดเกิดเหตุ

มันเป็นความรับผิดชอบของทาง

คนที่ถูกไล่กัด

เรื่องการได้รับค่ารักษาพยาบาล

มันอยู่นอกตัวอาคารที่เป็นที่ดูแลของทางนิติเขานอกเขตพื้นที่เขา เสียงสะท้อนของคนในเอื้ออาทร
เหล่านี้มันเยอะมากแล้วแล้วก็ชอบไล่กัดคนในชุมชนนะครับ

ทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้นะครับ
แล้วบางทีเนี่ยไปไล่กัดรองเท้าของชาวบ้าน

ตามอาคารตามห้องตามอะไรต่างนานา

ชอบเอาอาหารมาให้มันกินไงฮะ

ใครจะไปจับจะไปตี

คุณพ่อของน้องอายุหกขวบนะครับ
ที่ถูกไล่เมื่อสักครู่เนี่ยฮะ

บอกว่าได้พาลูกสาวไปฉีดวัคซีน

ไม่ใช่ไม่ถูกกัดนะครับลูกสาวโดนกัดไปด้วย

ไล่กัดคนที่เดินผ่านไปมาตลอดเลย
พอวิ่งข้ามไปถึงฝั่งนั้นหมามาจากใต้ท้องรถแล้วก็วิ่ง
ไปงับน้องเลยครับ เจ็บเยอะไหมครับ
ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าน้องใส่กางเกงขายาวแต่ก็มีรอยแล้วก็
ผมก็พาไปฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยครับ สามสามเข็มแล้วพี่ มากครับ ไม่ ที่นี่หมาเยอะมากไหม
ใช่กัดแค่เด็ก
ใหญ่ก็กัดพี่ไอ้พ่อค้าแม่ค้าที่ส่งของตามตามตึกเนี่ย

อย่างที่ช่างนิติบอกแม้แต่ช่างนิติยังถือเลย

คือเดินก็เดินออกเดินเข้าไม่ได้อย่างนี้

มีทุกชาวบ้านเลยนะฮะ นี่ ค่ะ
พื้นที่ของมันเนี่ยอยู่ใต้รถเห็นไหม ค่ะ

คุณบุญจันทร์ทรัพย์ประสมนะครับเป็นประธานนิติบุคคลของบ้านเอื้ออาทรสุวรรณภูมิหนึ่งนะครับ
นี่ปากทางเข้า คุณเข็มมาสอนจะขึ้นบ้านยังไงเนี่ย

เอาลงจากรถได้ไหมเนี่ย ดูสิเห็นไหมฮะ
คุณบุญจันทร์ประธานนิติบุคคลนิติบุคคลของบ้านเอื้ออทรสุวรรณภูมิหนึ่งนะครับ
บอกว่าปัญหาหลักก็คือสุนัขเนี่ยถูกนำมาปล่อยทิ้งก่อน
จากนั้นมีคนเอาอาหารมาให้
แล้วมันก็เลยเนี่ยออกลูกออกหลานขึ้นมาอีก
ตอนนี้ในพื้นที่มีไม่ต่ำกว่าสามร้อยตัวนะฮะ
ถามว่าเคยแก้ปัญหาไหมพี่บุญจันทร์บอกเคยนะหลายครั้งแล้วด้วย
เจ้าหน้าที่มาช่วยกันจับทำหมันก็มีฉีดยาคุมก็มี
แต่มันก็ยังมาต่อมันเพิ่มปริมาณมาเรื่อย
พอจะไปทำอะไรมันเวลาถูกไล่กัดไล่เห่าอะไรก็แล้ว
แต่คนรักสุนัขทั้งหลายที่เอาอาหารมาให้มันก็จะถ่ายรูป
แล้วส่งไปให้องค์กรรักสัตว์แล้วนำไปสู่การแจ้งความ
ซึ่งหลายคนตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาเป็นคดีความเรื่องทารุณกรรมสัตว์อยู่ก็มี
ชาวบ้านคนอื่นเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
นิติเคยทำหนังสือนะฮะเมื่อแปดกุมภาพันธ์
ขอความช่วยเหลือไปยังอบตศีรษะจราเข้ใหญ่
ให้มาช่วยจับสุนัขจรจัดไปหน่อย
แล้วก็ประสานกรมประสุทธิ์ให้มาช่วยแก้ปัญหา
ให้มาจัดการให้หน่อยแต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มา
กำลังเร่งวันนัดหมายเพื่อจะมาประชุมกัน
แล้วก็หาทางกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะ